สวัสดีครับคนที่ติดตามข่าวโทรทัศน์ตอนนี้คงงง ว่าเอ๊ะยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมจึงมีการหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนเยอะแยะไปหมด
ทั้งเรื่องคอนเซนเตอร์แล้วไหนจะเรื่องแชร์ลูกโซ่
ประเดประดังเข้ามาเยอะแยะไปหมดคนถูกหลอกเยอะแยะไปหมด

ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าเทคโนโลยี มัน ก้าวหน้าขึ้น
ทำให้คนหลอกลวงกันง่ายขึ้น
เรื่องของคอนเซนเตอร์ที่เป็นข่าวนั้นก็ว่ากันไปเถอะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้และจนมาถึงวันนี้
เรื่องการหลอกลวงในลักษณะแชร์ลูกโซ่
แต่ว่ากระบวนการหลอกลวงยังไม่หยุดครับ
ยังไม่หยุดยังมีรูปแบบใหม่ขึ้นมาอีก
เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา
จำได้ไหมฮะเรื่องแชร์หน้าขาวใช้ครีมแชร์หน้าขาว
แล้วปรากฏว่าไปเอาคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์มาหลอกลวงเนี่ย
ขี่รถสปอร์ตขับรถสปอร์ตมาเพื่อให้ลูกค้ารายใหม่เนี่ย
ตายใจว่าเออ มาซื้อมา มาเป็นอย่างนี้แล้วมีเงินมีทอง

มีคนที่พยายามจะไปร้องเรียนเรื่องนี้

ปรากฏว่าไอ้บริษัทเนี่ย ฟ้องกลับครับ

คนที่ถูกฟ้องก็คือคนที่มาออกรายการนี้บ่อย
ประธานต่อต้านสมาพันธ์แชร์ลูกโซ่
คุณสามารถเจนชัยจิตวนิษฐ์โดนเข้าไปด้วย

แล้วมีจำเลย อีกสิบสองคนรวมกันเป็นสิบสามคน
มีคุณภาคภูมิ
พิธีกรผู้อ่านข่าวของเราด้วย
เพราะวันนั้นมาทำรายการแทนคุณจอมขวัญ
แล้วเชิญคุณสามารถมาออกอากาศ

ฉะนั้นวันนี้ขอคุยเรื่องนี้กันหน่อย
คุณสามารถเจนชัยจิตวานิชมาอยู่กับผม

เอาคุณคุณสามารถก่อนตกลงเขาฟ้องเอา

ก็มีผู้เสียหายอีกห้าคน นะครับ อ่า
แล้วก็มีพิธีกรรายการทีวี
แล้วก็รายการทีวีอีก สาม ช่องครับ

มีรายการคุณจอมขวัญก็คือฟ้องไทยรัฐด้วยนะครับ

ฟ้องคุณเสถียรด้วย นะครับ อ่า

นี่เป็นการลุกขึ้นมาฟ้อง
คนที่มามาเปิดโปรงว่าอย่างนั้นเถอะ

ซึ่งเราเองก็โดนแบบนี้มาเยอะแล้ว
ก็คือมิจฉาชีพก็จะใช้กฎหมายปิดปาก

ซึ่งข้อที่จริงเนี่ยความจริงก็คือความจริง
ฉะนั้นผมบอกเลยว่าการที่ออกมาช่วยผู้เสียหายแล้วนะครับ

ผู้เสียหายหมดเนื้อหมดตัวถูกหลอกครับ
ออกมาบอกความจริงให้กับสังคม นะครับ ฮะ

แต่กลับว่าวันนี้กลายเป็นมีคนใช้ช่องว่างของกฎหมาย

เพื่อลดขั้นตอนในการที่ผู้เสียหายจะออกมาร้องทุกข์
แล้วก็ลดขั้นตอนในการที่สื่อจะทำข่าว

ฮะ พอเรื่องมันเงียบมันก็วิ่งคดีได้

เขาฟ้องเป็นมูลก็ฟ้องเรียกเงินเหรอ

ภาคพงภาคภูมิเนี่ยต้องเอากันตามเนี้ยนะ ใช่ครับ
โดนหมด เออ คุณวรันธร ไปไปตกเป็นเหยื่ออะไร ใช่ครับ

แล้วก็พวกทาผิวลดน้ำหนักอะไรพวกนี้ค่ะ อ๋อ
อันอันอันนี้อันเดียวกันไหมกับที่ที่โชว์รูปเปิดก้นทา

แล้วแล้วไปเจอยังไงไหนลองเล่าให้ฟังคนจะได้รู้เป็น อุทาหรณ์คือ

ทักมาว่าเป็นงานเกี่ยวกับการโปรโมทโฆษณาสินค้า อ่าฮะ
ได้อาทิตย์หนึ่งห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทต่อสัปดาห์ อืม
แต่ว่าพอเขาไปฟังจริงแล้วมันไม่ใช่

คือเข้าไปในนั้นแล้วพอจะขายเขาบอกว่า
มึงไม่ใช่หน้าที่ขายนะตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่ขาย

ไม่ต้องขายเอาสินค้ามาพอพอเป็นตัวอย่างนิดหน่อย

แต่ว่าให้เรามีหน้าที่ไปหารายอื่นมา

อันนี้อันนี้ลายเดียวกันใช่ไหมที่ที่ขับรถสปอร์ตมา
แล้วก็ มาโชว์ว่าเนี่ยถ้าทำแบบนี้จะรวยแบบนี้นะ ใช่ค่ะ

แต่คือเขาโทรมาทุกวันวันละยี่สิบกว่าสาย

อันนี้ก็พอละแค่ระคายไม่รับแล้วทำไงถึงถึงตกเป็นเหยื่อเขา
ก็เหมือนกับโทรมาเออไปก็ได้เขาบอกว่าถ้าเนี่ยไม่มาแล้วอันนี้เขาไปแล้วจะติดแบ็คลิสต์ด้วย
เขาพูดอย่างนี้ก็เลยไป ลองไปดูก็ได้ เหรอ

เขาไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเขาจะให้คนลงมาคุยกับเรา
แล้วหลังจากนั้นเราจ่ายเงินไปครั้งแรกเท่าไหร่
ประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ แล้วว่าแล้วก็มีครั้งต่อมาค่ะ ฮะ
ก็ประมาณสี่ครั้ง รวมก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน

แล้วแล้วเอาไปขายคืนขายต่อพอจะเอามาเอา

ราคาด้วยเรื่องราคาด้วยคุณภาพด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วโทษคุณวรันธรพอเจออย่างนี้แล้ว โทรไปหาเพื่อน
เพื่อให้ให้มาอยู่ในกระบวนการนี้ด้วยไหม
คือเขาให้ list รายชื่อเพื่อนเลยทุกคนวันแรกเข้าไปต้องเอารายชื่อออฟไลน์ก่อน
อฟไลน์ก็เหมือนกับคนใกล้ตัวญาติพี่น้องคนสนิท
ประมาณกี่คนได้ที่เขาขอไปเชิญ
ก็วันนั้นเขาให้เขียนคือขั้นต่ำเนี่ยสามสิบคน

เพราะว่าหนูก็ไม่อยากลีดด้วยวันนั้นหนูไม่อยากไม่อยากเอาชื่อเพื่อนมา อ่า
แล้วเขาโทรไปเองหรือคุณวรันทรเป็นคนโทรหา
เขาจะสอนเราให้เป็นสคริปต์เลยเขาจะมีสคริปต์มาให้ให้โทรยังไง
เนี่ยโทรไปอย่างนี้นะแล้วก็ส่งให้เขาคุย

แต่นี่วิธีการอธิบาย วิธีการกล่อมเพื่อให้เชื่อใจเนี่ยเขาเขาจัดการเอง

มีเพื่อนหลงเข้ามากี่คนที่ต้องตกเป็นเป็นเหยื่อเขาเนี่ย

ไม่โดนเพราะว่าหนูไปคุยกับเพื่อนที่หลัง
พอหลังจากรู้ระแคะระคายแล้วเนี่ยนะเห็นท่าไม่ดีแล้ว
โทรย้อนกลับไปบอกเพื่อนบอกเฮ้ยวันนั้นที่ฉันโทรไปแล้วก็พูดนะอย่าไปเชื่อนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนอีกสองคนเข้ามาแต่ว่าคือหนูบอกเพื่อนแล้วว่า อย่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
แต่ว่าเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกับเขา ก็จะมีคนที่บริษัทนั้นอะโทรไปหาเขาแทนอืม
แล้วเพื่อนก็เข้าไปคนนึง แล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนนึงเข้าไป อ่า
อืม ตกลงว่าที่ติดร่างแหกับเราไปเนี่ยได้สองสามคน
เพื่อนหนูเพื่อนหนูที่หนูชวนอะไม่มีไม่มี เข้าไปแต่ว่าของคนอื่นอะชวนเพื่อนหนูเข้าไปเพราะว่าถ้าหนูไม่ชวนเขาก็จะชวน ไม่มี อ๋อ

คือเขาจะเข้าไปเจาะในเฟซบุ๊กเลยว่าเพื่อนหนูมีใครบ้าง
จ่ายเงินไปกี่ครั้งถึงเอะใจว่า อันนี้มันไม่ใช่ของจริงละหลอกกันละ รู้สึก
รู้สึกตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเหมือนกับพี่ลงไปอย่างนี้
เป็นเพราะแต่ก่อนเราด้วยความเกรงใจด้วยเหมือนมีคนมาล้อมเราด้วย

ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไปคนเดียว
ตอนนั้นก็อายุประมาณแค่สิบเก้า

คุณจ๊อปนี่มัน มันลักษณะแบบนี้นะ
แล้วแล้วบริษัทนี้ยังอยู่
และยังลุกขึ้นมาฟ้องใครต่อใครด้วยเหรอ
ใช่ครับ ก็เรื่องนี้ต้องนำเรียนท่านสุภาพก่อนว่า
บริษัทดังกล่าวเนี่ยเคยถูกสคบปรับไปเมื่อปี ห้าแปด ทีนึงแล้ว

ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในข้างหน้ากลับถูกหลอก
ออกไปร้องสคบเนี่ยสามสิบสี่สิบคน

เหยื่อของไอ้อะไรครีมขาวเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เป็นเยาวชน ส่วนใหญ่เป็นคนอายุไม่มาก
ไม่มากมีต่ำกว่าเยาวชนด้วยก็

จะกลุ่ม เป้าหมายนี่จะเป็นเด็กโรงเรียนพวกอัสสัมสารศาสตร์ โอ้

เขาบอกว่าเป็นตัวยาแต่จริงๆมันไม่ใช่ยา มันเป็นคอล ลาเจน คอลลาเจนนะฮะ
เป็นคอลลาเจนที่กินเข้าไปแล้วที่มันจะไปทำให้ขาว
แต่เขาใช้ความฝันของเด็กเยาวชนมาหลอก
เช่นจะมีรถหรู จะมีบ้านหลังใหญ่ อ่า

แล้วตัวครีมคุณสมบัติไอ้ตัวนี้
ไปถามออยไปถามใครแล้วว่าจริงไหม
คือตรงนี้เรื่องนี้ผู้เสียหายก็ส่งสินค้าให้กับสคบไปแล้ว

สินค้านี้ได้ได้ราคาสมเหตุสมผลหรือไม่ ฮะ

มาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเรื่องนี้ยังยังไม่มีการพิสูจน์

ยังไม่มีคำสั่งห้ามมาจากอะไรต่ออะไร
ยังไม่มีการประกาศว่าเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ของจริงยังเหรอ

ใช่ครับซึ่งวันนี้เราก็ไปปปงมาหลายครั้ง
เราก็เอาข้อมูลไปให้กับปปงในเรื่องของภาษี
ซึ่งเราเห็นเนี่ยคนที่เขาบอกเป็นเจ้าของรถหรูนั้นเอง

อย่างนี้มันถูกต้องไหมครับที่บอกว่ามีรถราคาสิบล้านฮะ

คือณวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
บริษัทนี้ยังแผลงฤทธิ์ไปเกลี้ยกล่อมใครต่อใครอยู่

เปลี่ยนชื่อแล้วก็มีโดนขู่บ้าง

แล้วก็มาขู่ผู้เสียหายว่าอย่าอย่าออกมาร้องทุกข์
มันมีสำนักงานออฟฟิศเป็นที่เป็นทางอยู่ที่ไหนยังไงไหม

ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่รัชดา ยี่สิบแปด แต่เปลี่ยนแบรนด์

ในเห็นว่าราคาอยู่ร้อยกว่าล้าน

แต่ออฟฟิศเดิมนี่เช่านะฮะ ครับ เออ

ยังไม่มีใครรับเป็นเจ้าภาพไปจัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง
และยังปล่อยให้เขาหลอกกันต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกเนี่ยนะ

สมาชิกเขาที่เขาพูดว่ามี สามหมื่น คน

คนผมเอาแค่ผู้เสียหายที่อยากยอมร้องทุกข์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์

ก็มีคนทักหนูมาโดนเป็นล้านแล้วเขาก็ไปที่นั่นเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ได้อะไรเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่กฎหมายของไทยเนี่ยค่อนข้างอ่อน

ตกลงตอนนี้มาถึงขั้นนี้นะหนึ่งนะ

ที่อยู่จังหวัด สงขลามาด้วย

เขาไม่ สามารถเดินทางมาที่ส่วนกลางได้ อ่า

แล้วก็ก็ตัดข้อความบางส่วนออก อ๋อ อันนั้นที่ปคบค่ะ ใช่จะบิดเบือนตัด

เขาบอกว่าจะมีรายได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อสัปดาห์

ช่อกงประชาชนซึ่งโทษหนัก
เป็นพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน

กฎหมายไขตรงไป ซึ่งโทษมันเบาอืม

ผู้เสียหายที่ออกมาร้องเรียนเนี่ย เขาต้องการความเป็นธรรม ฮะ
คือสุดท้ายขึ้นมาเอาละเรื่องนี้

ว่าอย่าไปเชื่อนะ

จะต้องทำต่อไปก็พยายามทำกันอยู่

ต้องมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับ
คดีช่อกงประชาชนขึ้นมาหนึ่งหน่วยงานเลย

มันสร้างความเสียหายกับประชาชนจำนวนมาก
เราเห็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยรัฐบาลให้ความสนใจ
แต่ หลอกที่เป็นพันนะแชร์ลูกโซ่ อันนี้
จัดประชุมทีหนึ่งคนมาเป็นร้อยมาเป็นพันคน

มากมายมหาศาลพอคนมาอยู่ในวงจรนี้แล้ว

ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้จะต้อง ครับ

กลไกในการใช้กฎหมาย

ุ่มงามกันอยู่พวกนี้ก็หลอกไปเรื่อย

อยู่ดีคนจะมาหมดเนื้อหมดตัว

มันมีประเทศไหนที่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้เหรอครับ

แล้วไม่จัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง

ไม่รู้ตั้งกี่กระทรวงไม่รู้ตั้งกี่กรมที่เกี่ยวข้อง

ดีที่สุดคืออย่าไปเชื่อใครครับ

ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
ไปที่คุณมิ้นคุณกอล์ฟที่โต๊ะข่าวต่อครับ